ซึ่งเป็นผลงานที่ดีสุดนับตั้งแต่เข้าร่วมการแข่งขันรายการนี้ครั้งแรกในปี สองพันแปด
แล้วตอนนั้นสองพันแปด ได้ที่หกก็ถือว่าดีแล้วแต่ครั้งนี้เป็นบริษัทหน้าใหม่
ระหว่างวันที่ยี่สิบสิงหาคมถึงหนึ่งกันยายน
รอบแรกไทยอยู่กลุ่ม E นะครับร่วมกับจีนเวียดนามและก็ศรีลังกาส่วนรอบชิงของรายการนี้ครับกาตาร์ชุดสีม่วงนะครับที่เข้าชิงเป็นครั้งแรก ครั้งที่แล้วส่งทีมแต่ว่าถอนทีม ไปนะครับ นี่แหละฮะ
ต่อสองเซต คะแนนนะครับ ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบสอง ยี่สิบห้า สิบแปด แล้วก็ ยี่สิบห้า สิบ นะครับกลับมาชนะในสามเซตหลังนะครับทำให้กาตาร์คว้าแชมป์สมัยแรกไปครองอย่างยิ่งใหญ่
พร้อมกับโมฮาเมดอิบราฮิมนะครับ
คว้าสองรางวัลส่วนบุคคลทั้งผู้เล่นทรงคุณค่า
แล้วก็บอลเร็วยอดเยี่ยมครับ